ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ โรงพยาบาลบ้านบึงนะครับ
ปรากฏว่ามันมีกรณีเกิดขึ้นนะฮะเมื่อมีเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีนะครับ
ความจริงเขาก็อยู่ในศูนย์ฝึกอบรมเยาวชน แล้วทีนี้ มีอาการป่วยนะครับ
ก็ต้องส่งมาโรงพยาบาล ปรากฏว่าจะหนีออกจากโรงพยาบาล
หากันวุ่นเลยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
แล้ว ย้อนกลับไปห้องคลอด ไม่ไม่ต้องตื่นเต้นตามผมกด
พูดกันปกติ ลากออกไปข้างนอกเลย ลากออกไปข้างนอกลากไปข้างนอก ลากลากออกไปหน้าโรงพยาบาล ทำไมไว้น้อง
ช่วยกันตามหาฮะเยาวชนชายวัยสิบเก้าปีคนนี้นะครับ
ไม่ใส่เสื้อนะใส่แต่กางเกงหนีออกจากตึกผู้ป่วยชาย
เดินออกไปทางลานจอดรถไปหน้าโรงพยาบาล
แล้วก็หายตัวไปเลยเจ้าหน้าที่ก็ต้องหากัน
ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงได้เพราะกลัวว่าที่หนีไป
ไม่รู้จะไปไหนแล้วจะมีอาวุธหรือเปล่านะครับปรากฏว่าชายคนนี้เนี่ย
พอหนีไปเหมือนกับว่าไปทางหน้าโรงพยาบาลแล้วหากันไม่เจอเนี่ยชายคนนี้
ย้อนกลับมาที่ตึกคลอดฮะ ที่อยู่ในอาคารของโรงพยาบาล
ไปซ่อนอยู่ใต้ตึกคลอดนะครับเจ้าหน้าที่เจอพอดีพอเจอก็วิ่งหนีอีก
ตึกผู้ป่วยชายที่ตัวเองหนีมานั่นแหละก่อนจะถูกควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
คือโอ้โหเขาแตกตื่นกันหมดเนี่ยครับ หากันวุ่นเลย
เจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงที่จังหวัดชนบุรีบอกว่า
ชายวัยสิบเก้าปีคนนี้ที่มาโรงพยาบาลเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมเนี่ย
ดื่มน้ำยาล้างจานเข้าไป ก็ต้องถูกส่งตัวมาล้างท้องเอามารักษา
ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน แล้วเมื่อคืนนี้อาศัยช่วงจังหวะพยาบาลเผลอ
หนีออกไปครับ แล้วรอปภเห็น ก็เลยแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็ประสานกู้ภัยมาช่วยกันตามหาครับ
แต่น้องคนนี้ กินยา กินยาล้างห้องน้ำแล้วก็ส่งมันตั้งแต่วันศุกร์ก็ส่งมารักษา แล้วตอนที่เขาวิ่งหนีแล้วจับได้เขาเขาบอกไม่อยากอยู่โรงพยาบาลเขาอยากจะกลับแต่เขาเรียกศูนย์ฝึกศูนย์ฝึกครับ จากจากที่ผู้คุมเขาแจ้งกับตำรวจนะ สำหรับ เยาวชนชายคนนี้ต้องโทษคดีลักทรัพย์
นะครับเข้ามาอยู่สถานพินิษฐ์เด็กและเยาวชนถูกตัดสินต้องโทษเป็นเวลาสองปี
แล้วก็ถูกย้ายมาควบคุมไว้ที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ถามสาเหตุว่าเออทำไมต้องหนีล่ะหนีทำไม
นายคนนี้บอกว่ากลัวโรงพยาบาลฮะ ไม่ชอบนอนโรงพยาบาล

กลัวมากเลยกลัวโรงพยาบาลมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่น้อยแล้วนะสิบเก้าเนี่ยครับ